คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานขีดเส้นใต้เมืองไทยก็พูดกันไปแล้ว
วิเคราะห์กันไปแล้วสำหรับกรณีการปฏิรูปตำรวจนะคะ
วันนี้ยิ่งตอกย้ำเข้าไปสำหรับคำสั่งเด้งฟ้าผ่า

ย้ายมาแล้วเรียบร้อยให้มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์
ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
แบบนี้ถือว่ามีการเคลื่อนไหวที่ดีหรือเปล่า

น่าจะเป็นที่พอใจสำหรับประเด็นการปฏิรูปตำรวจไหม

เมื่อวานนี้คุณวิทยาแก้วพลาดัย

มีนายตำรวจบางคน

ถ้าวิ่งเต้นด้วยเงินเท่านั้นเท่านี้
จะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้กำกับ
ได้รับการแต่งตั้งเป็นสารวัตร

เป้าหมายก็คือว่าคนเหล่านี้
พร้อมที่จะมาร้องเรียน

แต่ติดขัดตรงที่ว่า

ผู้ให้กับผู้รับสินบน

ฉะนั้นคุณวิทยาแก้วพาราดัยบอกว่า

ตำรวจเหล่านี้ออกเป็นพยาน

ตอนค่ำคำสั่งก็ออกครับ

สำทับตามมาก็คือว่า

คณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเนี่ย

หลายกรณีที่เวลาเกิดเหตุ

ย้ายไปก่อน ย้ายออกจากตำแหน่งหลักก่อน แล้วบอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบสวน แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ย้าย หลบกระแสสังคม

แล้วพอเรื่องซาซาขึ้นมา

เวลาฝ่ายทหารฝ่ายปกครอง

ไปจับบ่อนในพื้นที่
ไปจับสถานบันเทิงบริการผิดกฎหมายในพื้นที่
ไปจับอาบอบนวดที่ปล่อยให้เกิดทำผิดกฎหมายในพื้นที่
วันสองวันจะมีข่าวว่าเด้งห้าเสือ
สอนอนั้นสอนอนี้ไปไว้ที่นั่นที่นี่
แล้วตั้งคณะกรรมการสอบสวน
แต่ในความเป็นจริงก็คือว่า
ไม่ได้ยินว่ามีการลงโทษอะไรกันยังไงเลยครับ
สุดท้ายขึ้นมาก็กลับไปอยู่ตำแหน่งหลักเหมือนเดิม
ค่อยทยอยกลับไปคืนกลับไป
สื่อก็ไม่ค่อยรู้เพราะเขาไม่ได้ประกาศแต่งตั้งกันโจงครึ่ม
ลักษณะอย่างนี้ ก็เป็นลักษณะลิงหลอกเจ้า

เอาล่ะ เมื่อมีความผิดเกิดขึ้น
ฉะนั้นตัดไฟแต่ต้นลมก่อน
ไม่อยากให้ลามมาถึงผู้บังคับบัญชา

แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วไม่มีการลงโทษ

ให้ได้เห็นว่ามีการลงโทษแล้วนะ

อยากจะรู้ว่าสุดท้ายขึ้นมา

แต่ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอก

แบบนี้ผมเนี่ยทำข่าวมาสี่สิบกว่าปี
รู้เลยว่าย้ายแบบนี้

ผลมันไม่ได้ออกมาอย่างที่คนสงสัยหรอก

ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามดูกันต่อ

มีเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเท่านั้นเหรอครับ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งถึงเจ็ด

เพียงแต่ว่าเป็นข่าวขึ้นมาหรือเปล่า

เรื่องนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่เยอะ

เขาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปตำรวจมาหลายเดือนแล้วนะครับ
เขาเรียกร้องเรื่องปฏิรูประบบการซื้อขายตำแหน่ง
เพื่อไม่ให้เป็นที่บ่มเพาะ
ของความเลวร้ายในวงการตำรวจ

การถอนทุนก็คือต้องไปคุ้มครองสิ่งผิดกฎหมาย

ต้องเปิดให้มีบ่อนในพื้นที่

ชดเชยกับสิ่งที่ตัวเองซื้อตำแหน่ง

นี่ขนาดสังคมออกมาเรียกร้อง
เขามีการจัดเวทีสัมมนากันที่โน่นที่นี่

ยังกล้าทำกันอย่างนี้เหรอครับ
ไม่สนใจเลยว่าสังคมจะคิดยังไง

มาก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้
ถ้ากระบวนการสอบสวนไม่เอาโทษให้เด็ดขาด

ลองนึกดูสิครับว่าถ้าสมมุติว่า
นายตำรวจคนหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ได้เงินไปสักห้าสิบล้านเอาตีต่ำ
ได้เงินไปสักห้าสิบล้าน
แล้วถูกย้ายออกนอกพื้นที่

อีกไม่กี่ปีก็เกษียณอายุ

เพราะอยู่ต่อไปถ้าอยู่อย่างสุจริต
เงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ไม่ถึงห้าสิบล้าน
แต่ว่าเสี่ยงทำเรื่องพวกนี้

แต่ว่าถ้ามีการเอาจริงเอาจัง

ถูกไล่ออกไม่มีบำเน็ตบำนาน
หรือเอาจริงถึงขั้นติดคุก
เขาจะได้เข็ดว่าทำไปก็ไม่คุ้ม

ไม่มีเบี้ยหวัดไม่มีบำเด็ดบำนาน
แต่ถ้ากระบวนการลงโทษ

ใครมีช่องทางเขาก็เอาครับ
เขาก็เอาเพราะมันคุ้มนี่ครับ

แล้วหาประโยชน์อะไรมันจะง่ายเท่า
หาประโยชน์กับกินเลือดกินเนื้อลูกน้องด้วยกันเอง

อันนี้ละง่ายที่สุดแล้วหมูที่สุดแล้ว
แล้วแล้วถ้าไม่เอาจริงเอาจัง
อย่าหวังว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้
ฉะนั้นกรณีนี้ต้องดูเป็นตัวอย่าง
แล้วก็มีคนพูดถึงพลตำรวจเอกประวิทธิ์
วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ท่านมีหน้าที่ดูแลตำรวจ
สตชทั้งสำนักนี่ครับ
ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากพอสมควร
ในหน้าสื่อที่ไหนที่ไหนบอกว่า
เรื่องเหล่านี้เมื่อมีคนมาร้องเรียน
แทนที่ท่านจะขอบอกขอบใจขอบคุณเขา

จะได้ควานหาว่าต้นต่อมันเป็นยังไง

แต่ท่านกลับท้าทายในลักษณะที่ว่า
คนที่มาร้องนั้นเนี่ยเอาอะไรไม่ร้อง
มาร้องก็ไม่รู้เหมือนกับปั้นเรื่องขึ้นมา
เหมือนกับสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วมาร้องเรียน
และท่านก็ท้าทายบอกว่าไม่มีหรอก

อย่างนี้คนเขาก็บอกว่าแหม
มันทำให้กระบวนการของคนที่จะมีส่วนร่วม
มาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วยกันเนี่ย
เขาก็ถอยเพราะว่าฝ่ายการเมืองที่ดูแลเรื่องนี้อยู่
ออกมาปฏิเสธแทนซะแล้วว่าไม่มี
ท่านยังบอกว่าท่านไม่รู้ว่าวิธีการซื้อขายตำแหน่ง
เขาทำกันยังไง อันนี้
อันนี้คนฟังไม่โกรธหรอกครับเขาหัวเราะกัน
ว่าอ๋อระดับท่านไม่รู้เหรอครับว่าเขาซื้อขายตำแหน่งกันยังไง

แล้วหวังว่าจะได้ตำแหน่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยครับ
นั่นแหละเขาเรียกว่าซื้อขายตำแหน่ง

ก็เรียกว่าซื้อขายตำแหน่งแต่ท่านบอก
ว่าท่านไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกันยังไง

ฉะนั้นวันนี้สรุป สองสาม เรื่องที่เป็นประเด็นหลัก
เอาเรื่องใหญ่เลยก็คือว่า
ต้องตามดูว่าการย้ายออกนอกพื้นที่
แล้วตั้งฝ่ายเจรขึ้นมาสอบสวน

ใช้เวลาสอบสวนเท่าไหร่
ถึงจะรู้ว่ามีความผิดมีความบกพร่องยังไง
การสอบสวนเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน
เอาพยานใครจะมีใครกล้าพยานมาเป็นตัวยืนยันไหม
แต่ว่าถ้าผลออกมาว่าไม่มีหลักฐาน
ไม่มีใครมายืนยันว่าซื้อขายตำแหน่ง

เชื่อว่าหลายคนจับตาดูนะคะ เริ่มแล้วต้องไปให้สุด

เพราะว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งใหญ่ทั้งนั้นเลยที่ถูกออกมาแฉนะคะ
ต้องรอติดตามกันดูว่าจะทำได้อย่างที่คุณสุภาพบอกหรือเปล่า
ครับครับขอบคุณครับ คุณสุภาพด้วยนะคะ